วันนี้อ้าวใครจะเล่นน้ำก็เล่นไป

เพราะว่าใกล้จะต้องเริ่มต้นกลับมาทำงานแล้วใช่ไหมครับ ค่ะ

บางส่วนทยอยกลับเข้ากรุงเทพแล้วครับ
หลังจากที่เดินทางต่างจังหวัดก่อนหน้านี้

บรรยากาศการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ
ถนนมิตรภาพครับช่วงตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาต่อเนื่องกับอำเภอมวกเหล็ก

ภาพที่เห็นนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะฮะ
รถเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นละ ทำความเร็วได้ประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่ะ ใช่
ถ้าดูจากภาพหน้าจอตอนนี้ก็คือยังคงวิ่งได้เรื่อยๆ
ยังไม่ถึงขั้นว่าจอดติดนิ่งสนิทนะฮะ
แต่ว่าอาจจะมีชะลอตัวบ้างช่วงที่ลงเขา
ขณะเดียวกันครับเมื่อรถวิ่งเข้าสู่ถนนพหลโยธิน
จากตัวเมืองสระบุรีจรดอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเนี่ยนะฮะ
รถเริ่มเพิ่มขึ้นละตรงจุดนี้ความเร็วก็อาจจะ อยู่ในกรอบที่จำกัดนะฮะค่ะ

คาดว่าเดี๋ยวตอนเย็นนี้รถน่าจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว
คือบางคนบอกว่าเดี๋ยวขอไปสาดน้ำก่อน

มาถึงมืดหน่อยดึกหน่อยพรุ่งนี้จะได้หยุดอีกสักหนึ่งวัน

ก็ขอให้พร้อมทำงานนะคะ ไม่อยากจะหยุดต่อเนาะ
ไปดูการจราจรบนถนนสายเอเชียกันหน่อยนะคะ
ตรงอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะอำเภอบางปะอิน
เขาบอกว่าบริเวณหลักกิโลเมตรที่ สิบห้าถึงห้า เนี่ยมุ่งหน้าสู่กรุงเทพค่ะ
โอ้โหเห็นประชาชนเริ่มที่จะทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพกันแล้วอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพราะรถเนี่ยเริ่มจะมีปริมาณมากขึ้นเรื่อยตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมา
เช่นเดียวกับถนนผลโยธินนะคะผ่านอำเภอวังน้อยค่ะ
รถเนี่ยเริ่มจำนวนมากเช่นเดียวกันแล้วก็สามารถใช้ความเร็วได้อยู่ในระดับหนึ่งนะคะ
ส่วนการจราจรทั้งทางภาคเหนืออีสานเองประชาชนเริ่มเดินทางกลับกรุงเทพอย่างต่อเนื่อง
เขาบอกว่าถนนเนี่ยรถวิ่งเต็มกันทุกเลนเลยค่ะ
ไปต่อที่ฉะเชิงเซากันหน่อยค่ะ

บอกแบบนี้นะคะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุด
ตรวจลานพระรถค่ะด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
และมีบริการประชาชนตรงบริเวณนั้น
ตรงถนนสายสามศูนย์เจ็ดหกตำบลดงน้อย
มีการกำชับให้เพิ่มการดูแลรักษาความปลอด
ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนเพราะว่าตอนนี้รถเริ่มจะเยอะแล้ว
และที่สำคัญเขามีการแจกเครื่องรางของขลังด้วยนะคะ

เขาบอกว่ามีการแจกท้าเวสสุวรรณ
มีการผ่านการปลูกเสกความขลังมาแล้ว
จากวัดเขาอ้อนะคะที่พัทธลุง

ให้กับคนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา
และนักท่องเที่ยวเนื่องในเทศกาลสงกรานต์นี้ด้วยค่ะ

ต้องมีสติแล้วก็ไม่ประมาทด้วยนะครับ

ปิดท้ายที่โคราชครับที่นครราชศรีมา
จุดขายตั๋วสถานีขนส่งแห่งที่สองที่โคราชครับ
พี่น้องประชาชนเริ่มทยอยมา
ซื้อตั๋วรถโดยสารปรับอากาศต่อเนื่องแล้วนะครับ

ส่วนใหญ่ก็ตีตั๋วเข้ากรุงเทพครับ

คนต่อคิวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยจัดระเบียบอำนวยความสะดวกนะครับ
ส่วนจุดขายตัวรถโดยสารที่จะไปวิ่งเส้นภาคตะวันออก
ผู้โดยสารก็ต่อคิวยาวเช่นเดียวกัน
คาดว่าวันนี้พรุ่งนี้คนจะเดินทางอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าทางบขศเขาก็มีแคมเปญนะฮะ
อาจจะไปก่อนกลับทีหลังหรืออะไรแบบนี้
อาจจะมีส่วนลดพิเศษหรือว่าแรงจูงใจอื่นๆ

แล้วก็มีส่วนลดอื่นเพิ่มเติมให้ด้วยเพื่อความปลอดภัยด้วยครับ
เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยก็แล้วกันนะคะ